คิวเบอร์ห้า

ไปเนี่ยค่ะด้านหน้าค่ะไม่ทันงานแล้วค่ะ

เชิญครับ ถึงเรียบร้อย

แล้วไอ้จ่ายไปไหนนะ ไอ้จ่ายไป
สายเองค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นตุ๊ดแต่เปลี่ยนเป็นตุ๊ดค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะพี่กีสวัสดี
แล้วก็พีทวัชระสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีครับผม
นี่จากหนังล่าสุดเลยสักกรินตัวจริงเลย

แต่เดี๋ยวมันจะร้อนนะคะดิฉันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยข้างในไหมคะ

ค่ะ อุ้ย จากตอนนี้ยังครับผม ถามใหม่ มีแฟนแล้วยังคะ

พูดถึงหนังนะคะก็อย่างที่ทราบคือคุณพีทเนี่ย โทษนะคะบ้านรวยมากเลยค่ะ
เซ็นทรัล ครับ ทำไมคุณมารับบทเป็นวินมอไซค์ได้ขนาดนี้คะ ไม่ก็บ
ตอนที่ผมคุยครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจดี
ไอเดียของพี่ผู้กำกับตอนคุยอะเขาพอดีวันนั้นเขาคุยกับผม
บอกว่าเนี่ยคนชอบดูถูกหนังตลก
ว่าทำไมหนังตลกทำให้ดีไม่ได้ ค่ะ
ผมรู้สึกว่า เออเขาดูมีความตั้งใจที่อยากจะทำหนังตลกที่แบบมีคุณภาพจริง ค่ะ
มาฝั่งพี่คิมบ้างค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ โทษนะคะใครๆพูดถึงหน้าสดทั้งเรื่องพี่คิม

แต่พอได้ได้เข้าไปอ่านบทแล้วเข้าไปทีละฉากทีละฉาก
เราจะได้รู้ทันทีเลยว่า เออมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ
คือนอกจากความตลกแล้วเนี่ยนะครับ
คือผมว่าหนังเรื่องนี้จุดสำคัญของมันคือ

คือถ้าคุณเลี้ยงครอบครัวได้คุณภูมิใจเถอะว่าคุณเก่งแล้ว ไอ้นี่นะมันบิดแต่ละทีนี่เขาเรียกบิดพายุทะลุ
ฟ้า แต่ก็ถือว่าเป็นเขาเลยแม่ลูกในเรื่องที่เข้าขากัน
ด้วยความเราเป็นเราไม่ใช่นักแสดงเราเป็นนักร้อง
เราก็เหมือนกับอยู่คนละคนละวงการกับพวกเขา
เราก็จะนั่งสังเกตคอยสังเกตว่าใครเป็นไง
บางคนแบบว่าไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวย
แต่เขาจะเยอะแยะนั่นนู่นนี่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะจนเราบอก
แล้วเราก็จะนึกในใจว่าลูกคนมีตระกูลเนี้ยมามันจะเป็นทรงไหนวะ
เรามีเอ็กต้า อันนี้อันนี้ที่เห็นเนี่ยเราจ้างมาหมดฮะเดินไปเดินมาเป็นเอ็กต้ารายการนี้เป็นรายการที่ลงทุนมากทำเห มือน จริง production ใหญ่เห็นปะทุกคนเดินไปเดินมานี่ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว และไหนจะเรียกเออมอเตอร์ไซค์เห็นไหมเห็นไหมนี่คือเอ็กต้า ใช่เมื่อกี้ถึงไหนนะ ถึงว่า ถึงว่าเออเวลาที่ แบบว่าเProduction ใหญ่คิวนี่มีคนปล่อยคิวอยู่นี่ ตอนนี้ถึง มันอยู่ ง่าย ราไปเจอคนอื่นแล้วพอเห็นปั๊บเนี่ย

เป็นอย่างเดียว นักแสดงและเป็นเด็ก
ที่บ้านดูหรือยังคะคุณพ่อคุณแม่จีราธิวัฒน์

ตอนนี้ไม่อยู่ฮะ ตอนนี้อยู่ต่างประเทศกัน
ใช่ก็เลยยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกลับมาเห็นเขาพิมพ์มาแล้ว
แบบเดี๋ยวกลับไปเรามาดู คนอะไรอะ บ้านมีโรงหนัง คนอะไรเขาก็
บ้านมีโรงหนัง บ้านมีซุปเปอร์มาร์เก็ต
เพราะมีทุกอย่างคนอะไรเดินลงมาแล้วเจอทุกอย่างอะ
เขาก็มาเช่าผมนะครับ
เอาเป็นว่านี่แค่สัมภาษณ์ยังสนุกนะคะ

ทุกโรงภาพยนตร์วันไหนคะ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบ
เอ่อกันยายนครับ โอ้

ใครอยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยจริงแล้วพีชพัชระเนี่ย